ไปที่จังหวัดลำพูนกันค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาตกใจฮือหามากเพราะว่ามีรูปเหมือนครูบาศรีวิชัย
ลักษณะคล้ายกับทำไมครูบาถึงมีหนวดมีเคลา

คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูสังเกตดูดีนะคะ
รูปเหมือนครูบาศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทย
ที่วัดดอยติตำบลป่าศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
ถ้าเห็นระยะไกลเนี่ยจะเห็นว่า
ใต้คางของรูปเหมือนครูบา
เฮ้ยมีหนวดมีเคราโผล่ออกมา

แต่ลองเข้าไปดูใกล้เอาใกล้หน่อย

ตรงนี้ที่เห็นเป็นเหมือนเป็นหนวดเป็นคราว

ฝูงพึ่งพากันมาทำรังอยู่ใต้คาง

ไปทำรังที่บริเวณลำตัวก็มีเหมือนกัน

ก็เชื่อแหละเชื่อกันว่าฝูงพึ่งพวกนี้

ดังนั้นเหล่ามวลมนุษย์อย่างเราก็ควรจะขอพร
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วย

ซึ่งปรากฏว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

มีคนถูกรางวัลหลายต่อหลายคนนะ

มาขอโชคขอลาบกับครูบาศรีวิชัยแห่งนี้
และสำหรับผู้ที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบนถนนสาย
ซุปเปอร์เชียงใหม่ลำปางจังหวัดลำพูน
ส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเขาจะบีบแตร

เพื่อขอพรก่อนเดินทางทุกครั้งที่ผ่านบริเวณตรงนี้
ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงแตรเยอะ

เหมือนลักษณะของเคลาตรงใต้คางของครูบาแบบนี้เลย
และนอกจากนี้ที่วัดดอยติเองเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เต็มไปด้วยอะไรรู้ไหม

ซึ่งนกยูงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างของครูบาค่ะ
เพราะท่านเลี้ยงไว้ที่วัดบ้านปางอำเภอลีจังหวัดลำพูน

จึงกลายเป็นนกยูงของครูบานั่นเอง
ก็จะไม่มีใครกล้าไปทำร้ายพวกมัน
และพวกมันก็จะคุ้นเคยอยู่กับศรัทธา
อยู่กับสาธุชนที่เข้ามาทำบุญที่วัดดอยติกันเป็นจำนวนมาก
บางคนก็ถึงขั้นพกอาหารมาแจกให้กับฝูงนกยูงเหล่านี้ด้วยนะคะ
ก็เป็นนกยูงของครูบาตามเรื่องเล่าความเชื่อ
แต่ครูบาศรีวิชัยเนี่ยตามตำนานความเชื่อ
ก็คือเป็นนักบุญแห่งล้านนาที่หลายคนให้ความเคารพสัทธากันมาก
เอาช่วงวันหยุดยาวนี้วางแผนไปเที่ยวกันได้นะ
ไปกราบวงกลับไห้เผื่อได้ความเป็นสิริมงคลกลับมา